คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าในช่วงโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาเนี่ยทำเอาคนในวงการเพลงหลายต่อหลายคนต้องเดือดร้อนนะคะ
อย่างคุณอาเสรีรุ่งสว่างเองก็ยอมรับนะคะว่าโอ้โหในช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ย
งานมันกระทบเหลือเกินเพราะว่าไม่มีใครจ้างงานเลยทำเอางานเพลงหยุดชะงัก
เบื้องหลังเดือดร้อนหลายคนและหวังใจว่าหลังจากนี้เนี่ย
จะมีงานคอนเสิร์ตติดต่อเข้ามาบ้างเพื่อช่วยประคับประคองวงการเพลงให้อยู่รอดกันต่อไปค่ะ
เพลงก็มีอยู่ทุกวันนี้ก็ ลง ยูทูบ ไม่ว่าจะเป็น
เขายากหมากแพงไม่ว่าจะเป็นอำนาจความถึงนะครับ
แล้วก็จะมีเพลงใหม่ออกให้ได้ฟังกันเรื่อยๆก็กลับมาสู้กันใหม่นะครับ
ยังไงก็ฝากไปทางเจ้าภาพด้วยนะครับที่ ในช่วงนี้นะครับ
ก็จะปลดล็อกแล้วก็เรียนเชิญเลยนะครับจะเอานักร้องคนไหน
ถ้าเกิดว่าถ้าว่าท่าน อยากจะดูผมเสรีสว่างทุกวันพุธนะครับ
เข้าไปที่สถานีแฟนคลับเสรีรุ่งสว่างตั้งแต่เที่ยงตรงจนถึงบ่ายสองโมง
เราจะมีรายการสดร้องสดดนตรีสดให้ท่านชมกันทุกวัน
เดี๋ยวนี้เขาก็ปรับรูปแบบมีโชว์กันทางออนไลน์นะคะคุณผู้ชมค่ะ
แต่เดี๋ยวเชื่อว่าถ้าเราตั้งกาดกันไว้ดีนะไม่มีผู้ติดเชื้อเพิ่มเนี่ย
สถานการณ์ดีขึ้นงานเพลงงานอะไรก็จะกลับมาเหมือนเดิมเนาะ ใช่แล้วค่ะ